คุณผู้ชมล่ะคะมีเลขในใจแล้วหรือยังเอ่ย
ทีนี้ช่วงที่ใกล้วันที่ สิบหก

เขาก็จะไปส่องหาเลขเด็ดกัน
เราก็มีรวบรวมมาให้ดูเหมือนกันนะคะ

คนเขาแห่ไปดูต้นกล้วย

พี่ทิศเป้กับผมกำลังขยี้ตามองอยู่ที่ข่าวที่คุณอริยาจะเล่าเนี่ย

นี่พี่ทิเป้กำปากกาแน่นเลยนะ

คือจะให้ดูต้นกล้วยประหลาดต้นนี้ค่ะ
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะว่ามันมาออกเครืออยู่กลางลำต้น

เครือนั้นมีทั้งหมดสิบสี่หวี
นี่ค่ะต้นกล้วยต้นนี้อยู่ในโรงเรียนบ้านชากพุษา

ทีนี้พอชาวบ้านเขาแบบรู้ข่าวเนี่ยนะโอ้โห
เข้าไปแล้วก็ไปดูต้นกล้วยต้นนี้เพียบเลยค่ะ
แล้วเนี่ยด้อมมองก้มเงยถ่ายรูปบ้าง
เอาแป้งไปโรยบ้าง ขูดหาตัวเลขบ้าง ครับ

แล้วชาวบ้านอายุแปดสิบปีคนนึง
เขาก็บอกว่าเกิดมาจนตอนนี้แปดสิบปีแล้ว
ไม่เคยเห็นเลยกล้วยที่มันออกเครือกลางต้นแบบนี้
ดังนั้นค่ะทำให้ชาวบ้านหลายคนในพื้นที่

มาขอถ่ายรูปด้วยเซลฟี่ด้วยแบบนี้นะคะ

ครับ
ต่อกันเลยไหมคะไปกันที่อ่างทองกันบ้าง

ที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมที่อำเภอวิเศษชายชาญ
ชาวบ้านก็พากันออกไปขอโชคลาภ
จากพ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษร
ตะเคียนคู่อายุกว่าพันปีนะครับ
โดยที่ผ่านมามีชาวบ้านถูกรางวัลติดต่อกันแล้ว

ส่งผลให้มีชาวบ้านแห่ไปขอเลขเด็ด

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลโคกพุษาอำเภอโพทอง
ผู้ใหญ่โนรีบรรพขออภัยบรรพัฒจันทร์นะครับ
เล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่เองก็ถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วสี่งวด
จึงมาส่องขันน้ำมนต์นะฮะเพื่อขอเลขเด็ด
นำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่ออีกเช่นเคย

แล้วก็มีลูกบ้านก็มาถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
งวดนี้เลขอะไรผู้ใหญ่เห็นอะไรบ้าง

งวดที่ห้าต่อมาแล้วนะผู้ใหญ่นะ
ไปตากจากที่อาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใกล้ๆนี่นะครับ
มีบรรดานักเสี่ยงโชคแห่ไปดูตัวเลข
จากน้ำตาเทียนสีแดงครับ

พร้อมนำน้ำแดงไปถวายกุมารเจ้าสัวเหง

อกจากนี้ยังพากันไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

รวมถึงการลอดท้องรูปปั้นช้างเอราวัน

และสามารถรอดพ้นปัญหาอุปสรรคต่างไปได้ครับ
อีกที่หนึ่งค่ะที่ชาวบ้านเขาก็แห่ไปดูเลขเด็ดในอ่างน้ำมนศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ก็คือที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มากันเยอะเลยค่ะ
เพราะว่าไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต
ที่อยู่ข้างหุ่นขี้พึ่งตาทองงิ้วราย
ก่อนหน้านี้มีนักเสี่ยงโชคที่เขาถูกรางวัลไปหลายคนเลย
แล้วทีนี้ก็เลยมีการนำสร้อยคอทองคำมาแก้บน
ถวายตาทองงิ้วรายตามความเชื่อนะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีสิ่งของแก้บน
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิดที่แขวนอยู่บนราวเป็นร้อยตัวเลยนะ
มีผ้าขาวม้า มีแว่นตา มีข้าวสาร มีไข่ไก่ แล้วก็มีวิทยุโบราณด้วย
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะในวัดสว่างอารมณ์เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็แห่ไปขอโชคลาภเหมือนกันไปหาเลขเด็ดเหมือนกัน
ก็คือที่บริเวณนี้ต้นตะเคียนทองอายุกว่าสองร้อยปี
ซึ่งต้นตะเคียนทองนี้นะคะก็นำมาจากบ่อทรายในจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง
เราก็เล่าเรื่องสถานที่ที่คนจะแห่ไปเสี่ยงโชคไปขอโชคขอลาบกันแล้ว ปิดท้าย ครับ
อีกที่หนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะคือที่อุดรธานีนั่นเอง
เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ย
ก็ไปกราบไหว้ขอพรสารปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมานะคะ
บางคนเนี่ยเดินทางมาไม่ได้มาขออย่างเดียวมาแก้บน
เพราะว่างวดที่แล้วถูกรางวัลไปตามที่ขอ
แล้วก็มีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยนะคะไปขอโชคลาภจากต้นมะเดื่อยักษ์รวมถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากขันนมล
นับจำนวนรังพึ่งหลวงที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ
เพราะว่าอันนี้ที่ขันน้ำมนต์นะเขาก็ไปส่อง หา ชัดๆ ชัดๆ

เออนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่ารังพึ่งหลวงที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะคะ
เคยมีจำนวนมากถึงสิบสามรัง
อันนี้เราก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
นี่มีคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอบอกว่า
ขอให้ทั้งสามท่านเห็งรวย
อวยพรขอให้รวยกว่าเพียง
ธุยังมีเวลานะครับ